ครั้งหนึ่งเรามีเน็ตไอดอลมาในรายการก็คือหญิงแย้ อ๋อ

จริงๆ พี่หญิงย้ายเป็นรุ่นพี่ค่ะ ประมาณประมาณสองปี
เน็ตไอดอลทุกวันนี้ถ้าสมมุติเราจะถามกันแบบตรงไปตรงมา
รายได้ต่อเดือนเนี่ยน้อยสุดประมาณเท่าไหร่
ทับทิมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเท่าไหร่นะคะแต่ทับทิมว่า

ได้จากโฆษณาเหมือนเรา รีวิวรีวิวนู่น

ทับทิมว่าเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำแสนนะ
คิด ว่า ทับทิม เคยได้เดือนหนึ่งสูงสุดเท่าไหร่
อุ้ยต้องบอกเลยเหรอ แต่หมายถึงว่าทับทิมก็อยู่ได้อยู่ได้เออเห็นไหมอยู่ได้สบาย สบาย ก็อยู่ได้อยู่ได้ค่ะ ฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งช่อง

ได้ ได้ ได้ พวกหนูพวก หนูพูดแล้ว มันน่าฟังกว่าไง

ชรา อ๋อเหรอ โอเคจะเก็บไว้ในพิจารณา
ทัพทิมเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นยุคแรกที่บุกเบิกเกี่ยวกับโลกดิจิทัล

เขาสนใจทั้งชีวิตเขาเกิดมาเป็นรากวิญญาณ
ถ้างั้นมาเลยงั้นมาที่พื้นดวงกันเลย

คือมีความชอบในเรื่องแบบนี้มาก อ่าถ้างั้น

เกิดหนึ่งธันวาคมนี้ตามดวงเนี่ย
เกิดในช่วงวันที่เกิดเนี่ยเกิดราศีพิจิก
แต่เวลาที่เขาเกิดเนี่ยมันสายไปหน่อย

เวลาดูดวงแบบคร่าวก็พิจิกละเอียดก็กลุ่ม

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่คือการดูแบบเจาะลึก
ที่เรียกว่าทะลุทะลวงถึงดวงดาวแบบ ใน รายการนี้ เฉพาะตัวเฉพาะ ตัว เลย
มันก็จะได้รูปดวงตามรูปแบบอย่างนี้
เป็นรูปดวงราศีจักรที่มีดวงดาวบนท้องฟ้า
ตามดวงอยู่ราศีกุมเนี่ยก็

จะบอกให้ฟังนะเป็นราศีของคน
ล้าสมัยล้าสมัย ล้ำสมัย นะ

ล้าสมัยโบราณอย่างนี้ต้องโยงยึด

ในทางศิลปะมันเป็นอาร์ตมันเป็นวัฒนธรรม
มันเป็น culture มันเป็นความเป็นเอกเอาไว้ทับทิมไม่ทิ้งมันค่ะในความเป็นคนล้ำสมัยโอ้โหเธอล้ำมากคิด
เจาะข่าวหามุมชอบคุยกับคนมีความรู้

คนเกิดในราศีกุมเนี่ยนะ

รู้หรือไม่รู้แต่ชอบการเรียนรู้

ไม่รู้เลยโง่เลยแต่สอนสอนสอน

แต่ที่ที่อยากทำเองเป็นเนี่ย

ไม่ได้อย่างใจไงบางทีแล้วต้องเรียนรู้บางอย่างเอง

จริงไหมบางทีเขาบอกว่า ตกใจทำไม

คือ คือมีหลายคนค่อนข้าง
งงกับความเป็นทับทิมนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย

โบราณดูเฉยชาดู

ก็ชอบมากชอบฟังเพลงไทยเดิมอะไรอย่างเงี้ย

ชอบชอบค่ะชอบมากชุดไทยก็จะเอาใส่

ชอบเทคโนโลยีมาก อะไรใหม่

ฝรั่งเขาใช้อะไรกันมั่งแล้วตอนนี้
เตาอบมันเป็นกระจกหมดแล้วนะ

ต้องทันโลก แต่บางสิ่งบางอย่าง ต้องทัน

คุณยังต้องรักษาดนตรีไทยเอาไว้

เล่นดนตรีไทยเป็นเกือบทุกชิ้น

ค่ะเพราะเป็นหัวหน้าวงดนตรีไทยก็เล่นมาตั้งแต่ปสองเลย

อยากเรียนเองคือตอนนั้นเนี่ยมีให้เลือกชมรม
เราก็เดินเข้าชมรมนี้เลยปสองไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่จิตวิญญาณคือตอนนั้นเด็กคือรู้สึกว่า
อันนี้มันดูขลังดีอะดูห้องดนตรีไทยแล้ว
อยาก เล่น อยาก จับ แล้วก็ เล่นจนทุกวันนี้ก็ยัง อยาก เรียนโอ้ เออเออ เออ

แสดงว่าก็ยังมีความเป็นผู้หญิงโบราณอยู่เฉย
เมื่อกี้ตกใจมากเลยคือเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เองด้วย
ไม่เคยเรียนพิเศษเลยดนตรีไทยก็ไม่เรียนพิเศษด้วย
คืออย่างอย่างเครื่องไหนที่อยากเล่นครูจะค่อยๆสอนเคาะทีละโน้ต
เราก็ไม่เรียนเราเอามาฝึกเอง
เราหาโน้ตมาแล้วก็ฝึกเองเลย
พยายามจะเล่นให้ได้ทุกเครื่องด้วยตัวเองอย่างนั้นนะคะ อืม
บ้านมีคุณพ่อคุณแม่มีลูกทั้งหมด

ผู้หญิงหมดเลย คุณพ่อดุไหม ผู้หญิงหมดเลยมาก
คุณพ่อห่วงลูกมากเพราะว่าคุณพ่อคือบ้านเป็นคนจีน
ในบรรดาพี่น้องสี่คน ทับทิมเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยที่สุด
เรียกว่าสร้างปัญหาให้ที่บ้านน้อยสุดดีกว่า พูดอย่างนี้ ซนเหรอ?

อย่างพี่สาวเขาจะเฮลเฮลกว่าเรา หน่อยเออ

พี่สาวนี่ก็จะมีการโอเคไปโรงเรียนมีการแต่งนุ่งแต่งหน้ามั่งแหละ
แต่เรานี่ไม่เคยเข้าฝ่ายปกครองเลย
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เคยตีเลย
เบาใจคุณพ่อคุณแม่เบาใจที่ทัพทิมมากที่สุด

เราไม่สร้างปัญหาแต่ปัญหาเข้ามาหาเราไหม

ใช่คือคือทัพทีมคิดว่าทัพทีมสร้างปัญหาน้อยที่สุดแต่
รู้สึกว่าอะไรมันถาโถมเข้ามาในชีวิตเหลือเกินตั้งแต่เด็กเนี้ยค่ะ
แต่ดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยใส่เสื้อคล้ายคอกระเช้า
แต่ เออ แต่ลึก เออวันนี้เลือกแบบนี้ด้วย เลือกเอง เขาเลือกดิ
ลึกของนางนางอาจจะไม่ได้เรียบร้อยก็ได้นะคะคุณสุริวิภา
นางผู้หญิงที่ไหนไปสักอันใหญ่
เออขัดขัดเนาะ ไหนดูรอยสักสักนิดหนึ่ง โอ้ my god พระเจ้าจริงเหรอ

ก็เลือกลายเองตามศิลปินที่เราชอบแล้วก็ให้ช่างสักเขา

ค่อยๆไปค่ะแต่ว่าเป็นการค่อยๆไปที่ ที่เป็นงานชิ้นใหญ่

ใช้เวลา นานก็ เต็มหลังเลย หก ชั่วโมงต่อวันค่ะ คืออันนี้ทับทิมสักเป็นเรื่องราวของครอบครัวของทับทิมเองค่ะ คืออันนี้เป็นคุณ แม่อันนี้สักคุณแม่ค่ะ อ้าวเห รออ๋อคืออะไร บ้างคะไหนลองอธิบายหน่อย
คุณแม่จะชอบไว้ผมยาวตลอดเวลา แล้วก็สักคุณแม่อุ้มลูกทับทิมสีแดงไว้ อันนี้เป็นตัวเราเองตอนผมสั้นตอนที่เข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ ที่ทำสตรอเบอรี่ชีสเค้ก อืมอืม
ฉันเห็นคนสักนะเวลากลัวพ่อแม่ว่านะเขาจะสักพ่อหรือแม่ไว้อยู่เพื่อกันไม่ให้พ่อแม่ด่า
อันนี้เรื่องจริงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ใช่ไหม

นักนักต่อนักแล้วลองอธิบายนะอธิบายไป

เล่นะ อันนี้ชื่อพ่อนะ โอ้ยกำลังจะด่าจะด่าง้างง้างปากมาเงียบ เออ
จริงๆจริงๆเธอไปเช็คดูได้เลย

ตรงกลางอันนี้สีส้มก็คือพี่สาวคนโตชื่อส้มค่ะ
ให้เป็นอัญมณีสีส้มเพราะว่าจริงๆเกิดที่จันทบุรีเมืองพลอย
ก็เป็นอัญมณีแล้วก็พี่สาวชื่อองุ่นอีกคนนึงสักไว้ตรงนี้
น้องขนุนแล้วก็เราทับทิมอยู่ข้างบนค่ะ แล้วพ่อไปไหนอะ ครอบครัวหมดเลย
คุณพ่อจริงๆเป็นดอกมะลิที่อยู่บนหัวหนูตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ ทำไมถึงคุณพ่อถึงเป็นดอกมะลิ
คุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อให้หนูมาริกาแปลว่าดอกมะลิ ค่ะ
คือไม่มีพื้นที่พอสำหรับหน้าคุณพ่อแล้ว
เอาอันนี้ไป ก่อน ใช้ สัญลักษณ์เป็นมะลิแทนคุณพ่อน้อยใจไหม

เห็นไหมที่ดูมาเป็นผู้หญิงที่แอบจะโบราณ
แต่ก็มีความเปรี้ยวมีความโบราณมีความล้ำ
ทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันอยู่ในคนเดียวกันเลยอะ
ทับทิมเหมือนเป็นเด็กกิจกรรม ชอบทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
ได้เข้าวงการบันเทิงเพราะกิจกรรม
จริงๆเรื่องเข้าวงการบันเทิงคือทับทิมเคยเป็นเด็กโมเดลลิ่ง มาก่อนค่ะ อืม
ใช่แล้วก็คือช่วงนั้นเนี่ยยังอยู่ที่จันทบุรีอยู่เลย
ด้วยความที่อยู่โมเดลลิ่งปกติเวลาเขาส่งงานก็จะได้แต่เด็กๆกรุงเทพเนี่ยจะได้งานบ่อยกว่าเรา

เพราะว่าคนไป cast เนี่ยเป็นหลายพันคนค่ะ ประมาณ สามพัน คน แล้วเด็กๆ นี่คัดจากทุกโมเดลลิ่งเลย อืม อื
คิดว่าไม่ได้แต่ก็คุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่บอกว่าให้ไปเถอะแล้วก็ ก็ไปตามคุณแม่ว่าแล้วก็ได้จริงๆ

ที่บ้านโอเคถ้าทัพทิมเข้าวงการ

คุณเนี่ยในทีวีก็เริ่มเป็นจุดกำเนิดของเขาแล้ว
แต่จุดความดังจุดเปลี่ยนชีวิต
กลับไปอยู่ในช่องออนไลน์

หนูอยู่มาสามปีค่ะ อ่าหนูทำสามปี
ก็จะต้องมีเด็กใหม่เทิร์นมา แล้วหนูก็ ออกออกไปทำ ใช่ ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะพอออกสตรอเบอรี่ชีสเค้กปุ๊บหมดสัญญาปั๊บ
ก็เจองาน วี อาร์ โซ เลย ก็ได้เข้ามาทำ อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนะถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปสัก หกเจ็ด ปี

เพราะพี่เมื่อก่อนสักหก เจ็ดปีพวกพี่ เชื่อว่า อืมอืม อืม
ทีวีเนี่ยแหละที่จะทำเงินให้พวกพี่ ค่ะ

ตอนนั้นมีคนมาชวนพวกเรามากมาย

คือตอนนั้นน้องยังเรียนมหาลัยอยู่ค่ะ
เลยไม่ได้มีความคิดว่าจะมุ่งหารายได้
ก็เลยประจวบกับเพิ่งออกจากสตรอเบอรี่ชีสเค้ก

ก็เลยไปยาวเลยทีนี้

แล้วเสร็จแล้วเราเราก็ตอบสัมภาษณ์สนุกสนาน
ปรากฏว่าทางรายการก็ติดต่อ

สรุปดังกว่าอยู่ในทีวีซะอีก

ก็คือหลังจากหย่าร้างมาแล้ว
ทับทิมก็รีบตั้งตัวเอง

แต่ละเทปก็มากกว่าล้านวิวค่ะ

แล้วก็ช่องฟรีทีวีตอนนั้นก็ยังน้อยอยู่ด้วย
ยังไม่มีดิจิทัลมากมายเหมือนทุกวันนี้

ทัพทิมเกิด ใน วันที่เกิดเนี่ยคือวันพฤหัสบดีนะ

คือในตามทักษะเนี่ยก็จะไล่เรียงอย่างนี้นะครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูศุกร์

เพราะฉะนั้นเมื่อทักษะเป็นบริวาร

เหมือนถึงว่ามีดาวที่เป็นความมั่นคงที่ครองบ้าน
เรือนของชีวิตคือเรือนของราหู

อันมีโลภะโทสะโมหะ
มีความล้ำสมัยทันสมัยล้าสมัยอยู่ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเธอคือตัวตนที่จะเห็นในทุกสรรพสิ่ง
เพราะฉะนั้นเมื่อเธอมีดาวดวงนี้เป็นอายุ

วัยของความรับผิดชอบวัยของความคิดของทัพทีมเนี่ย
เป็นวัยของผู้ใหญ่เกินวัย กว่าวัยจริงมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ในบ้านจะต้องบอกเลยว่าทัพทิมเนี่ยคิดแบบเป็นผู้ใหญ่
คิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าพี่เลือดแบบนี้
นี่คือพื้นชะตาและที่ แม่รัก
พระจันทร์เล็งจุดเกิดเป็นที่รักของแม่มาก
ดวงชะตานี้ทัพทีมคือหัวใจของแม่

ถ้าจะแต่งงานกับใครเนี่ยถ้าแม่ไม่อนุญาตหรือแม่ไม่เห็นชอบด้วยนะ
แล้วไปฝืนไปอะไรนะมันจะมีปัญหามากมายเลย
แม่เท่านั้นแหละที่เป็นสารณะของชีวิตในเรื่องของความรัก
แล้วความรักที่เกิดขึ้นแล้วจบแล้วมันไม่ใช่จบแล้วตลอดการ
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามทีจะมีความสุขและงดงาม
นี่คือหนังชีวิตเขาเพิ่งอายุน้อยเองเนี่ยอายุยังไม่ถึงสาม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ แค่หนึ่งบททดสอบ
ไม่ใช่แล้วที่ถ้าพี่บอกว่าเจอเรื่องอะไรเยอะแยะ
แน่นอนผู้หญิงคนนี้ต้องเจออะไรเยอะเจอเยอะเพื่อเรียนรู้
เจอเยอะเพื่อซึมทราบเจอเยอะเพื่อแข็งแกร่ง
วันหนึ่งทัพทิมจะเป็นคนแข็งแกร่งหรือเป็นเจ้าแม่
หรือเกี่ยวข้องกับรายการหรือสิ่งที่เธอทำเลยแหละคนหนึ่งเลย
ธุรกิจออนไลน์อะฮะบางคนทำนี่โอ้โหรวยแบบว่า
แม้กระทั่งขายยา ยาสีฟันเนี่ย เหมือนทำขึ้นใช่ไหม
ก็ยังรวยเปลี่ยนเปลี่ยนอนาคตตัวเองได้เลย
บางคนแล้วพยายามที่จะไปออนไลน์ไป เท่าไหร่ ก็ไปไม่ถึง ก็ไม่ work

ดวงนี่คือดวงเขาคือราหูไงราหูก็บอกว่า
ราหูเด่นเช่นราหูอยู่ราศีกุมเป็นเกษตราธิบดีซึ่งทัพทิมเนี่ยเป็น
ราหูอยู่ในตำแหน่งราศีมังกรเป็นมหาจักรอันนี้บางคนก็เป็นเช่นนักการเมืองดังๆหลายคน
ราหูในตำแหน่งราศีพิจิกตำแหน่งเป็นมหาอุดราหูในตำแหน่งราศีตุลเป็น ราชาโชค
ตำแหน่งพวกนี้คือตำแหน่งสำคัญที่ราหูของคนที่เป็นนักการเมืองดารานักแสดงพิธีกรผู้ดำเนินรายการจะต้องเด่น
เพราะมันจะต้องมันจะต้องทำให้คนเนี่ยสนใจและเกิดความคลั่งไคล้รักใคร่แล้วอยากติดตาม
ตัวเขาเนี่ยมีเด่นชัดเป็นเกษตรซึ่งเป็นหนึ่งในราหูได้ตำแหน่งเด่นในสี่ตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นทัพทิมก็ทำในสิ่งที่ทั้งดวงก็ใช่แล้วใจก็ชอบ
ทับทิมจ๋า ทับทิม ทับทิมไม่ค่อยเชื่อนะคะ ว่าโลกออนไลน์จะทำให้คนรวยเร็วหรืออะไรเร็ว
ก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะพูดว่ามันทำให้คนรวยเร็วหรืออะไร

คืออย่างนี้ตัวทัพทิมไม่ได้ขายของตัวทัพทิมเขาขายคอนเทนต์

เป็นโลกที่ทัพทิมต้องการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา
แล้วทัพทีมก็เข้าไปคุยพูดคุยเออไม่หลอกคนว่ะ
หรือธุรกิจใหม่ที่เติบโตไปพร้อมกับทัพทิม

แต่สิบห้าตัวนี้เติบโตแล้วใหญ่แล้ว

รวยมากมีทุกอย่าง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

มีทุกข์เรื่องความรักเสาร่วมสุขเช่นถูกกระทืบถูกตบตีมีปัญหา
เวลานี้จะมีคนที่เป็นลูกครึ่งชาวต่างชาติพ่อม่ายอะไรมาจีบเนี่ย
ให้มันแจกขนมจีบไปมากกว่าหนึ่งคนหรือลุมเล้ามะพอสมควร
จริงหรือไม่ จริงค่ะ

เริ่ม ความรักด้วย งาน ทำงาน ด้วยกันทุก วันอืม อืม ทำงาน ด้วย
แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม